คุณผู้ชมว่ากันด้วยเรื่องของเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันบ้าง
ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของดราม่าเมียหลวงแห่งชาติ
เล่าข่าวนี้ให้ฟังก่อน
แม่ไม่ต้องรอให้เจ้าบ่าวมาสู่ขอ
แต่ทีนี้เจ้าสาวไปสู่ขอซะเอง
คุณผู้ชมไปดูคู่รักคู่นี้นะครับ
เพราะว่าเจ้าบ่าวเป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ส่วนเจ้าสาวเป็นคุณยายวัยหกสิบสี่ปี
น่ารักดีคุณผู้ชมดูคลิปนะฮะ

คุณยายวัยหกสิบสี่ปียกสินสอดไปขอเจ้าบ่าวเอง

สิ่งที่เฮฮามากที่สุดก็นี่แหละฮะ
ช่วงของการถือเลิกส่งตัวบ่าวสาวเข้าห้องหอ

โอ้โหลูกหลานแล้วก็เพื่อนเต็มไปหมด

หอมเลยกอดเลยนะฮะนี่เป็นเสียงเชียร์
สำหรับการส่งบ่าวสาวรุ่นใหญ่เข้าเรือนหอนะครับ
คลิปและภาพความน่ารักนี้ทางเพจขอนแก่นเด้อ

พร้อมกับเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าบ่าวอายุ
ส่วนเจ้าสาวอายุหกสิบสี่ทั้งคู่เป็นม่าย
ก่อนจะมั่นหมายและรักกันนะฮะ
แล้วก็ตกลงโปรงใจใช้ชีวิตคู่ยามแก่เท่าด้วยกันนะครับ
แล้วก็ถือเลิกดี ยี่สิบเอ็ด กุมภาจัดงานแต่งด้วยการผูกข้อไม้ข้อมือ
ที่บ้านในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วก็เจ้าสาวยกขันหมากมาเองเลย

บาททองสามบาทรถจักรยานยนต์ป้ายแดงอีกหนึ่งคัน
มาสู่ขอเจ้าบ่าววัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
แล้วก็จัดทุกอย่างตามประเพณีโบราณนะครับ
งานนี้เจ้าบ่าวยกนิ้วการันตีว่า
ผมยังฟิตปังมะพร้าวหนึ่งต้นก็สู้ไม่ได้
สบายมากไม่ต้องกินมะพร้าวหลายลูกหลายทลาย
แต่ก็ยังสู้ได้นะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักที่โพสต์กันในโลกโซเชียลฮะ